หลายคนคงจะเห็นภาพกันแล้วล่ะก็คงพูดคุยกันอยู่แล้วว่าเอ๊ะ
ภาพที่สองพี่น้อง คุณทักษิณกับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรไปเดินช้อปปิ้งอยู่ที่ปักกิ่งประเทศจีน
หลายคนเห็นแล้วก็เอ๊ะเป็นครั้งแรกเลยไหมที่เห็นเขาอยู่คู่กัน
เป็นครั้งแรกที่เห็นอยู่คู่กันตั้งแต่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรไม่มาฟังคำพิพากษา
กรณีรับจำนำข้าวตั้งแต่ ยี่สิบห้า สิงหาคมปีที่แล้ว
นี่ปรากฏภาพคู่กันนะหลายคนก็สงสัยว่าอ้าวแบบนี้เนี่ย
ทางรัฐบาลได้มีการติดตามอะไรกันเต็มที่หรือเปล่า

นายกรัฐมนตรีเองเนี่ยไม่ได้มีการสั่งการนะคะ
หรือว่าออกคำสั่งพิเศษในการติดตามตัวนางสาวยิ่งลักษณ์
เพราะว่าเขาก็มีขั้นมีตอนอยู่แล้ว
คือมีการประสานทั้งตำรวจต่างนานา
เป็นการปฏิบัติการอยู่แล้ว
ส่วนหัวหน้าทีมกฎหมายพักประชาธิปัตย์เขาก็บอกนะคะว่า
อันนี้มันไม่ใช่ภาพการเดินช้อปปิ้งธรรมดา
มันเป็นการจงใจแสดงสัญลักษณ์ทางการเมือง

เป็นการตีความของนายวิรัติกรยาศิริ
หัวหน้าทีมกฎหมายพักประชาธิปัตย์เขาบอกเลยว่า
แบบนี้จงใจท้าทายอำนาจรัฐโดยตรง

ที่อยู่ภาพของนางสาวยิ่งลักษณ์ก็ปรากฏออกมา
เพราะก่อนหน้านี้นี่หากันแทบพลิกแผ่นดิน

ไม่มีอะไรเล็ดรอดออกมาเลย

เพื่อแสดงสัญลักษณ์และหวังผลทางการเมือง
เชื่อมโยงกับกลุ่มเคลื่อนไหวที่ราชดำเนินเมื่อวานนี้มากกว่า

ยังคงเปิดหน้าเดินเกมการเมืองอยู่
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้คอสชต้องหาคำตอบมาให้ได้นะคะว่า
ทำไมการติดตามตัวนางสาวยิ่งลักษณ์ยังไม่มีความคืบหน้า
ทั้งก็มีภาพปรากฏว่านางสาวยิ่งลักษณ์ไปอยู่ที่ไหนทำอะไรบ้าง
ส่วนทางด้านของนายชวลิตวิชยสุทธิ์รักษาการรองเลขาธิการพักเพื่อไทย
ก็บอกค่ะว่าการปรากฏตัวของนางสาวยิ่งลักษณ์กับนายทักษิณเนี่ย
ไม่ใช่การสื่อสารทางการเมือง
แล้วก็ไม่ใช่การจงใจปรากฏตัวในช่วงขาลงของรัฐบาลคอสชด้วย

มันเป็นเรื่องธรรมดาหรือเปล่าที่ทั้งสองคนเนี่ย
ไปเยี่ยมผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือในช่วงเทศกาลตรุษจีน
ก็บรรพบุรุษเขาอยู่ที่นั่นก็ไม่ได้มีนัยยะทางการเมืองอะไร
ฝ่ายพลโทสันเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ก็ออกมาพูดกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะว่า

ว่าภาพของนายทักษิณและนางสาวยิ่งลักษณ์เป็นภาพจริงหรือเปล่า
และนายกรัฐมนตรีเองก็ยังไม่ได้สั่งการอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้
เพียงแต่หลายครั้งที่ผ่านมาเนี่ยนายกก็ย้ำนะคะว่า
เรื่องของการติดตามตัวผู้กระทำความผิดมีแนวทางปฏิบัติตามกระบวนการอยู่แล้ว
ไม่จำเป็นต้องมีคำสั่งพิเศษอะไร
ส่วนที่วิภาควิจารณ์กันว่าภาพนี้ถูกปล่อยออกมาเพื่อโหนกระแสการเมือง
ในช่วงที่รัฐบาลอยู่ในภาวะขาลง
ส่วนตัวไม่เคยคิดนะคะว่ารัฐบาลจะมีขาขึ้นหรือขาลง